สถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นนะคะที่สุดแล้วเมื่อวานนี้
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะ
ต้องมีการออกมาแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ประเด็นหลักสามประเด็นก็คือ
ขอให้ทุกฝ่ายถอยคนละก้าว
พร้อมที่จะใช้วิธีทางรัฐสภาในการแก้ปัญหาหาทางออก

และสามก็คือเตรียมที่จะยกเลิกพรกรฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
แต่มีข้อแม้ยกเว้นว่าเกิดสถานการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้น
คุณผู้ชมไปดู บรรยากาศบาง ช่วงบางตอนที่นายกพูดค่ะ มากขึ้นมากขึ้นขอใช้อารมณ์ความรู้สึก ในเวลานี้ผมคิดว่าเราต้องถอยคนละก้าว เพื่อออกห่างจากทางที่จะนำไปสู่ปากเหว เส้นทางที่จะนำพาประเทศไทยของเรา ค่อยๆตกลงไปสู่หายนะและสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมจะเริ่มเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
การใช้อารมณ์ความรู้สึกนำก็จะยิ่งสร้างอารมณ์ความรู้สึกที่ร้อนมากยิ่งขึ้น
และการใช้ความรุนแรงจะยิ่งนำมาซึ่งความรุนแรงที่มากขึ้นกว่าเดิม
วิธีเดียวที่เราจะได้ทางออกของปัญหาที่จะยุติธรรมสำหรับทุกฝ่าย
ทั้งสำหรับประชาชนที่ออกมาอยู่บนท้องถนน
และสำหรับประชาชนอีกหลายสิบล้านคนที่ไม่ได้ออกมา
ก็คือการพูดคุยกันทำงานด้วยกันผ่านระบบและกระบวนการของรัฐสภา
ผมรู้ว่าเส้นทางนี้อาจต้องใช้เวลาแล้วก็อาจไม่รวดเร็วทันใจนะครับ
แต่เส้นทางนี้เป็นทางที่จะไม่สร้างความเสียหายกับประเทศ
ซึ่งเราจะต้องแสดงความใจเย็น แสดงความเป็นผู้ใหญ่ในตัวของเราทุกคนออกมา
กล้าที่จะเดินในเส้นทางสายกลาง
ผมกำลังเตรียมที่จะยกเลิกพรกสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพเร็วๆนี้
ยกเว้นหากมีสถานการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้น
คือเมื่อวานนี้หลังจากที่นายกรัฐมนตรีแถลงออกมาแบบนี้นะคะ
ประเด็นหลักก็คืออยากให้ทุกฝ่ายถอยกันคนละก้าว
แต่คำถามที่ตามมาก็คือเก้าแต่ละก้าวของราษฎรหกสามกับก้าวของรัฐบาลเนี่ย

สำหรับนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าถอยคนละก้าวคือ
ที่จะเปิดประชุมสภาสมัยวิสามันเพื่อหาทางออกผ่าตังตันให้กับประเทศ
แต่ว่าข้อเสนอจากสภาไม่มีอำนาจบังคับให้รัฐบาลต้องปฏิบัติตาม
สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลอยู่ดีอำนาจการตัดสินใจ
แต่สำหรับของรัศดรหกสามเนี่ยที่สิ่งที่เขาต้องการเลย
ถอยคนละก้าวอย่างน้อยเนี่ยคือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านต้องลาออกไงฮะ
แล้วที่สำคัญเรื่องของการเตรียมที่จะยกเลิกประกาศใช้พรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
ก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขเดิมก็คือเว้นแต่หากมีสถานการณ์รุนแรงเกิดขึ้น
อันนี้คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดมาแล้วก็มีการตั้งคำถามกลับไปนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าไปดูเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาล่าสุด
ได้มีการเผยแพร่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชกฤษฎีกา
เรียกประชุมรัฐสภาสมัยวิสามันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ก็จะมีการประชุมพร้อมกันนะคะก็คือยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ
ก็เป็นช่วงที่เร็วที่สุดแล้วแหละเพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ติดหยุดยาวใช่ไหมคะ อืมครับ